วันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นวันบุญออกพรรษาของภาคอีสานจะมีงานบุญประเพณีจุดประทีปถวายต้นผึ้งหรือปราสาทผึ้งและไหลเรือไฟเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
การทำต้นพึ่งหรือปราสาทพึ่งนั้นใช้มะละกอดิบเป็นแม่พิมพ์จุ่มลงในขี้ผึ้งร้อนๆแล้วจุ่มแช่ในน้ำเย็น
ขี้พึ่งก็จะหลุดออกเป็นดอกพึ่งเพื่อนำไปเสียบประดับเป็นประสาทพึ่งแล้วประดับด้วยดอกไม้ทูบเทียนและขนมต่างๆ
เรือไฟเดิมทำจากต้นกล้วยหรือลำไผ่แล้วจุดใต้ปักเป็นภาพเรื่องราวต่างๆ
ปัจจุบันอาจใช้หลอดไฟแทนการจุดใต้ ในเรือใส่ข้าวต้มขนมฝ้ายไหมดอกไม้และธูปเทียน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน